คุณผู้ชมคะจากข้อเรียกร้องของมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
สามข้อเรียกร้องหลักก็คือให้นายกรัฐมนตรีลาออก
ให้แก้รัฐธรรมนูลแล้วก็อยากจะให้มีการปฏิรูปสถาบันเนี่ยค่ะ
ฝากฝั่งของรัฐบาลก็ได้มีการหารือกัน
บอกว่าอยากจะหาทางออกให้กับสถานการณ์การชุมนุมณขณะนี้นะคะ
เรื่องต้นฝากฝั่งรัฐบาลมองว่าข้อสำคัญที่สามารถทำได้ก่อนทำได้เลย
ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ดังนั้นก็จะมุ่งที่การแก้ไขในประเด็นนี้เป็นหลัก
ส่วนเรื่องอื่นอาจจะเป็นข้อเสนอแนะในลำดับต่อไปนะคะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะมีมติเห็นชอบให้ออกพระราชกฤษฎีกา
เปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญ
เพื่อเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายทั่วไป
โดยไม่มีการลงมติตามมาตรา๑หกสิบห้าของรัฐธรรมนูล
เพื่อรับฟังความเห็นของสมาชิกรัฐสภา
ไม่ว่าจะเป็นสสและสวในการหาทางออกของประเทศนะคะ
ส่วนจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้หรือเปล่าเนี่ย
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
สัปดาห์นี้ค่ะเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน
ก็จะติดช่วงวันหยุด ยี่สิบสาม ตุลาคมวันปียะนะคะ

ก็เลยมองว่าวันที่ยี่สิบหกตุลาคมน่าจะเร็วที่สุด
แต่ก็ต้องมีการคุยกันกับทางประธานสภาผู้แทนราษดร
และนำพระราชกฤษฎีกาขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมก่อน
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าปกติทีมข่าวของเรารายงานมาแบบนี้
หลังจากมีการพิจารณาวาระอื่นเสร็จสิ้นเนี่ยค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้มีการขอหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง

แล้ววันนี้มีการสั่งให้เปิดเพลง
ในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีและในห้องแถลงข่าว
เปิดเพลงก่อนแล้วนายกรัฐมนตรีก็เดินมา
แล้วก็มีการพูดคุยกับนักข่าวค่ะลองดูกันหน่อยไหมคะ จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่น ปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดน ฟังเพลงแล้วรู้สึกอะไร นะ เราลูกหลานไทยคนไทย
อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หน้าที่ของคนไทยทุกคน หน้าที่ของรัฐบาล ผมบังคับใครไม่ได้
แต่เป็นเรื่องของจิตใจของพวกเราทุกคนนะครับ

ใช่ค่ะเปิดเพลงนำมาก่อนนะคะ

ในห้องประชุมคอลโมในช่วงการประชุมคอลโม
ก็มีการเปิดลักษณะอย่างนี้ใช่ค่ะครับ
นะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ก็บอกว่าความเห็นแตกต่างเนี่ยค่ะ
ควรจะต้องนำไปคุยกัน
นำไปพิจารณากันในสภา

การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเพียงข้อคิดเห็น
และข้อเสนอแนะเพิ่มเติมได้ซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนมีความเห็นตรงกัน
เพียงแค่เรื่องของในฐานะสมาชิกรัฐสภาเองเนี่ยก็อยากจะหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ
ส่วนที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีการกำหนดเวลานะคะว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อยากจะให้รัฐบาลดำเนินการตามข้อเรียกร้องทั้งสามข้อ
เนี่ยค่ะนายอนุชาบอกว่าในสังคมประชาธิปไตยการเรียกร้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำได้
แต่ไม่ใช่การบังคับขู่เข็นกันโดยเฉพาะบางเรื่อง
แต่ละพักก็มีจุดยืนชัดเจนกันอยู่แล้วก็คือจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถาบันค่ะ
ถ้าหากว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยการเรียกร้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
แต่ถ้าการบังคับหรือขู่เข็นนะครับมันก็ผมว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ถูกต้อง
แล้วก็บางเรื่องเนี่ยมันทาง จุดยืนของพรรคแต่ละพรรคมีอยู่แล้วนะครับ
เช่นนะครับ มันต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน นะครับ ต้องไม่ยุ่งกับเรื่องสถาบัน
แล้วก็ หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยที่ที่ที่ที่เราไม่แก้เพราะฉะนั้นจุดยืน
แต่ละฝ่ายมันก็มีนะครับจะข่มขู่บังคับขู่เข็นนะครับมันก็คงกระไรอยู่
นะครับก็อยากฝากถึงผู้ชุมนุมและน้องๆ นิสิตนักศึกษาและนักเรียนว่า
สิ่งที่เราพยายามทำนั้นก็ทำเพื่อประเทศชาติของเรา
และทุกส่วนก็มีจุดยืนของของแต่แต่ละบุคคลความเห็นที่แตกต่างในชาติก็ยังคงมีอยู่
ไม่ใช่ว่าทุกความเห็นจะต้องไปสู่ทิศทางเดียวกันก็คงต้องหาทางออกด้วยกันพูดคุยกัน
ทีนี้มาดูท่าทีของแต่ละพรรคการเมืองกันหน่อยนะคะพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่า
พรรคภูมิใจไทยย้ำจุดยืนชัดเจนไปแล้วที่จะปกป้องเทิดทูนสถาบันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ส่วนเรื่องของรัฐธรรมนูญ รัฐบาลก็รับปากกันแล้วว่าจะแก้ไขมาตรา
ดังนั้นเนี่ยต่อให้คณะกรรมาธิการไปศึกษาอะไรมาก็ตามทางพรรคก็โหวตให้แก้ไขมาตราสองห้าหกให้มีสสร ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแน่นอนครับ
อันนี้พักดำเนินการตามนี้แน่นอน เ พราะเท่ากับว่าเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนนะคะครับ
ด้านพรรคประชาธิปัตย์ค่ะหัวหน้าพรรคนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกว่า
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยค่ะการเปิดสภาก็จะได้รับฟังความเห็นจากเพื่อนสมาชิก
ว่าเราควรจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรในสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะคะ
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากเห็นข้อสรุปจากการเปิดรับฟังในครั้งนี้
คงต้องมีคณะทำงานหรือกรรมธิการมาดำเนินการเปิดเวทีรับฟังความเห็น
ให้เป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องต้องวางกรอบให้ชัดว่าสิ่งไหนควรเร่ง
สิ่งไหนต้องรีบทำให้เสร็จก่อน ส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าเป็นไปได้ ครับ
เมื่อเปิดสมัยประชุมวิสามันก็ควรนำเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูล
ขึ้นมาพิจารณาให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับก็ต้องรอดูนะฮะว่าเปิดสมัยประชุมวิสามัญ
มาจะคุยเรื่องอะไรกันก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะ
แต่ว่าอย่างภูมิใจไทยบอกให้แก้สองห้าหกก่อนมาตรานี้คือเรื่องของ
การแก้รัฐธรรมนูลเนี่ยแหละเพราะว่าในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันระบุเอาไว้เนี่ย

ล็อกหลายชั้นมากเนี่ยพักภูมิใจไทยบอกเอาเอาแก้ตรงนี้ก่อน